ในถาดเนี่ยจะมีครอบคลุมหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคาวแล้วก็หวาน
แล้วก็น้ำหนักถาดเนี่ยเกือบครึ่งกิโลกรัมทีเดียวนะคะ
กะลำปลีแครอทหั่นฝอยตามด้วยผักสลัด
ไข่ดาว หมูสันนอก อกไก่ ไส้กรอกหมูชิ้นโตเนื้อแน่น ๆ อีก สาม ชิ้น
เฟรนด์ฟรายอีกกองโต ปิดท้ายด้วยแตงโมชิ้นใหญ่สีแดงสด
ทั้งหมดนี้รวมเป็นสเต็กถาดโคตรเครื่องเมนูไซส์ใหญ่
น่าจะถูกใจหลายคนที่ชอบเลือกทานหลายอย่างในมื้อเดียว
สนุนราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
สเต็กถาดโตๆของร้าน Yellow Steak ถาดนี้นะคะ
น้ำหนักเกือบครึ่งกิโลกรัมเลยล่ะค่ะ
อุดมไปด้วยโปรตีน ไขมัน วิตามิน เกลือแร่ แล้วก็คาร์โบไฮเดรตค่ะ
แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมนะคะเผลอมาคนเดียวแล้วสั่งเจ้าถาดนี้เข้าไปนะคะ
แนะนำว่าต้องรีบโทรตามเพื่อนๆมาช่วยทานด่วนเลยละค่ะ

ปรุงสดใหม่เสิร์ฟร้อน
เพราะเจ้าของร้านตั้งใจให้เมนูนี้เสิร์ฟร้อนทุกจาน
ทานคู่กับน้ำจิ้มสูตรของทางร้าน
ที่เป็นการผสมผสานรสชาติแบบญี่ปุ่น
และรสจัดจ้านตามแบบฉบับไทยไว้ในถ้วยเดียวกัน
ด้วยการรักษาคอนเซ็ปต์ไซส์ใหญ่
ให้เป็นเมนูที่แก๊งเพื่อนได้มาร่วมสนุกและแบ่งกันทาน
หวังดึงดูดลูกค้ากลุ่มที่มีกำลังซื้อไม่มากนัก
อย่างนักศึกษาได้ทานของอร่อยและอิ่มท้องได้นานค่ะ
พลอยมีความรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
เราเป็นเด็กอะเรายังรู้สึกว่าเราเรายังเด็กอายุยังน้อยอะ
แล้วเหมือนแบบว่าเรามีกำลังแค่นี้เรามาแชร์กัน
สมมุติเพื่อนมาสามคนอย่างนี้ใช่ป่ะเฮ้ยคนละร้อยอะ
ไหนจะคนละร้อยละไหน เอาค่าน้ำอีกค่าอะไรอีกเออมัน
ราคานี้มันดูเหมาะสมมันดูแบบว่าเออมันก็น่าที่จะแบบว่า
พอสู้ได้เราก็อยู่ได้ ลูกค้าก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
เบอร์เกอร์เนื้อแน่นๆ ชิ้นโตๆชีสเยิ้มๆ
เป็นอีกหนึ่งเมนูแนะนำทานแกล้มกับเฟรนช์ฟรายในราคาชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ปิดท้ายด้วยปีกไก่ทอดเกลือกรอบนอกนุ่มในแม้จะเป็นเมนูสแตนดาร์ด
แต่ถ้าได้ลองแล้วจะติดใจค่ะ
ทางร้านยังมีเมนูให้เลือกกว่า สามสิบ เมนู ราคาอาหารเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท ไปจนถึง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
จะมากับคนรู้ใจหรือมากับกลุ่มเพื่อน รับรองว่ากระเป๋าไม่ฉีกค่ะ
มันมีอะไรให้กินหลายอย่างโดยไม่ต้องสั่งอย่างเดียว
แล้วทั้งสองคนคิดว่าจะกินหมดไหม หมดค่ะ อร่อยค่ะ แล้วก็ถูก คุ้มค่ากับเอ่ออาหารราคาคุ้มค่าอาหาร หมดครับ
โออิชิ ร้าน

ฝั่งสวนสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์

เปิดวันพฤหัสบดีถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่ช่วงเย็นไปจนถึงเที่ยงคืนค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน